ส่วนช่วงนี้ไปดูสามหนุ่มแห่งดินแดนอาทิตย์อุทัยหรือว่าญี่ปุ่น

นี่แหละครับสามหนุ่มชาวญี่ปุ่นนะครับ

วิ่งรถลากแบบญี่ปุ่นไปทั่วทวีปเอเชียเลยครับ
เขาว่าอย่างนั้นเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวญี่ปุ่น

จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้

เดินทางจากประเทศญี่ปุ่นบ้านเกิดของพวกเขานี่แหละ
ด้วยรถลากประจำชาติหรือว่าที่เรียกกันว่า
มาตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีเป้าหมายครับลากรถข้ามห้าทวีปเลยนะครับ

เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมการเดินทางท่องเที่ยวญี่ปุ่น

ยังเป็นการเผยแพร่รูปแบบการ
แข่งขันกีฬารถลากที่จะนำมาใช้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม

เขาจะเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย
เจตนารมณ์สำคัญคืออยากให้ผู้ที่ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น
ก็ได้มีโอกาสรู้จักวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะครับ
โดยเฉพาะรถลากถือว่าเป็นการเดินทางในสมัยโบราณ
ซึ่งส่วนตัวแล้วคนนี้ครับนายยูจิเนี่ยเคยทำงานลากรถมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก็ชวนเพื่อนอีกสองคนมาร่วมเดินทางด้วยครับ

เข้าสู่ประเทศไทยโอ้โหก็เข้ามาทางด้าน
จังหวัดสาแก้วก่อนที่จะเข้ามาทางจนถึงจังหวัดชนบุรี
และมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครต่อไปนะครับ